ไม่ใช่แค่กรุงเทพแหละในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะ

อะไรล่วงใส่ฝากระโปรงก็ไม่รู้อะ
ไปเจอท่อเหล็กร้อยสายไฟ ยาวห้าเมตรคุณผู้ชมฮะที่ติดตั้งไว้ใต้สะพานลอยเนี่ย
มันตกใส่รถเบนท์ ตกใส่รถเบ้นสีดำที่วิ่งผ่านมาครับ
เสียหายที่ฝากระโปรงหน้าเลยคนขับเนี่ยตกใจเลยนะแต่ยังดีหน่อยเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไร
แล้วเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอทุ่งมหาเมฆนี่ฮะไอ้ท่อร้อยสายไฟเนี่ย
ท่อเหล็กร้อยสายไฟที่ร่วงลงมาปกติเขาไว้ยึดใต้สะพานลอย
เส้นผ่านศูนย์กลางท่อประมาณห้าเซน ภายในเนี่ยมีสายไฟร้อยไว้ครับ
ติดตั้งตามแนวยาวของสะพานลอยมีสองด้านคาดว่าสาเหตุมาจากเหล็กที่ยึดตัวท่อกับปูนสะพานลอย
มันหลุดออกมาก็เลยทำให้ท่อหล่นลงมาครับส่วนอีกด้านท่อเหล็กยังคงยึดติดกับใต้สะพานตามปกตินี่ฮะ
รถเบนซ์สีดำคันนี้โอ้โหเห็นแล้วเสียดายแทน
เบื้องต้นครับตำรวจจะเรียกหน่วยงานที่ดูแลท่อเหล็กเนี่ยมาให้ปากคำ
เพื่อจะได้สรุปการเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถเบนซ์ต่อไปครับ